การเลือกตั้งวุฒิสมาชิกของญี่ปุ่นที่มีขึ้นเมื่อวานนี้
เป็นที่แน่ชัดแล้วว่าพักร่วมรัฐบาลของนายกรัฐมนตรีชินโซอาเบะ
สามารถกวาดที่นั่งเกิน สอง ใน สาม ได้สำเร็จ
ส่งผลให้ในตอนนี้ครองเสียงข้างมาก
ทั้งในสภาสูงแล้วก็สภาล่าง
เปิดทางให้ผู้นำญี่ปุ่นเดินหน้าผลักดันการแก้ไขรัฐมนูล
เพื่อเพิ่มบทบาททางการทหารได้
ทำกลางความวิตกกังวลของประเทศเพื่อนบ้าน
ที่เคยได้รับบาดแผลจากกองทัพญี่ปุ่นในช่วงสงครามครับ
ผลการนับคะแนนการเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภาของญี่ปุ่น

ของนายชินโซอาเบะนายกรัฐมนตรี
และพักร่วมรัฐบาลอย่างโคเมอิโต
คว้าชัยชนะไปครองอย่างท่วมท้นถึงเจ็ดสิบที่นั่ง
จากทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ที่นั่ง
ชัยชนะในครั้งนี้ส่งผลทำให้พักร่วมรัฐบาลญี่ปุ่น
มีเสียงสนับสนุนข้างมากในสภาสูงถึงสองในสามแล้ว
เช่นเดียวกับในสภาล่างที่ครองเสียงส่วนใหญ่อยู่ในขณะนี้
ปูทางให้นายอาเบะสามารถเดินหน้าแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตราเก้า
ที่อนุญาตให้ส่งกองกำลังป้องกันตนเอง
ไปร่วมรบในต่างแดนได้เป็นครั้งแรก
นับตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่สอง
ความเคลื่อนไหวนี้กำลังถูกจับตามองอย่างใกล้ชิด
จากชาติที่เคยได้รับบาดแผลจากฝีมือของกองทัพญี่ปุ่นในช่วงสงคราม
นายลู่คังโฆษกระทรวงต่างประเทศจีนกล่าวว่า
จีนไม่ได้เป็นเพียงประเทศเดียวในภูมิภาคนี้เท่านั้น
วิตกเกี่ยวกับผลการเลือกตั้งของญี่ปุ่น
หวังว่าญี่ปุ่นจะเรียนรู้บทเรียนจากประวัติศาสตร์อย่างจริงจัง
พร้อมให้ความสำคัญต่อความกังวลของประเทศเพื่อนบ้านในภูมิภาคเอเชีย
และประชาคมระหว่างประเทศ
นอกจากนี้จีนยังต้องการที่จะเห็นญี่ปุ่น
เดินบนเส้นทางการพัฒนาอย่างสันติ

เกี่ยวกับประเด็นทางทหารและความมั่นคง

เสถียรภาพและความมั่นคงในภูมิภาค

จะดำเนินการพัฒนาความสัมพันธ์กับญี่ปุ่นและสหรัฐอเมริกาให้แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้น
เพื่อตอบโต้เกาหลีเหนือที่ทดสอบขีปนาวุธนิวเคลียร์อย่างต่อเนื่อง
ขณะที่ผู้นำญี่ปุ่นระบุว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญไม่ใช่เรื่องง่ายแต่อย่างใด
ผู้นำญี่ปุ่นบอกว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูลเป็นหน้าที่ของเขาในฐานะผู้นำ
แต่กระบวนการทั้งหมดไม่อาจเกิดขึ้นได้โดยง่าย
เนื่องจากต้องใช้เสียงข้างมากถึงสองในสามของทั้งสภาล่างและสภาสูง
อกจากนี้การแก้ไขรัฐธรรมนูลของญี่ปุ่น
ยังต้องได้รับความเห็นชอบจากประชาชนผ่านการทำประชามติ แต่การผลักดันให้เกิดการแก้ไขรัฐธรรมนูญของญี่ปุ่นก่อให้เกิดเสียงวิพากษ์
และการประท้วงต่อต้านอย่างกว้างขวาง
โดยเมื่อปีที่แล้วรัฐบาลของนายอาเบะยื่นร่างกฎหมายความมั่นคง
เพิ่มบทบาทกองกำลังป้องกันตนเองให้สามารถสู้รบในต่างประเทศ
รวมถึงการตีความใหม่ของมาตราเก้าจากรัฐธรรมนูญฉบับนี้ด้วย
ตีสิริเซวิเศษข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน